ไฟสัญญาณไฟจราจรเนี่ย

เพราะว่ามันเป็นเส้นทางที่มี
การเดินทางของรถนักเรียนด้วย

แล้วรถพ่วงก็มาชนรถตู้โดยสารนักเรียนนะครับ
ทำให้น้องนักเรียนชาย

เสียชีวิตในวันเกิดของเขา
เรามีภาพหลายมุมให้ดูเลยนะครับ

เป็นภาพขณะที่รถตู้รับส่งนักเรียนคันสีขาวแล่นผ่านสี่แยกมา
แต่ขณะเดียวกันก็มีรถพ่วงแล่นมาชนด้านข้างรถตู้อย่างจังครับ
หนักแค่ไหนรถพ่วงแรงแค่ไหนรถพ่วง
ลากรถตู้ไปไกลเกือบร้อยเมตรครับปั้งแล้วลากไปนั่นนะฮะ
เหตุเกิดบริเวณแยกโรงไฟฟ้าบนถนนสายอู่ทองด่านช้างตะบนพระพลาชัย
อำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรีครับหกโมงครึ่งของเมื่อวานนี้นะครับ
ตอนเช้านะฮะ ในรถตู้ครับนอกจากคนขับแล้วเนี่ย
มีนักเรียนอีกหกคนครับบาดเจ็บร้องกันละงมแล้วครับเด็กนี่ครับ
เจ้าหน้าที่รีบนำส่งโรงพยาบาลแต่น้องหนึ่งคนเสียชีวิตคือเด็กชาย
ณทพงศ์ทรงจันทร์หรือว่าน้องปลื้มอายุเก้าขวบ
นักเรียนชั้นปสามโรงเรียนยอแซฟอุปถัมภ์นะครับ
ซึ่งนั่งอยู่ตรงเบาะหลังคนขับ ศีรษะน้องไปกระแทกกับตัวรถอย่างแรงครับ
ส่วนเด็กชายสุภวัฒน์หกขวบอยู่โรงเรียนรัตนศึกษาที่นั่งข้าง
คนขับเนี่ยบาดเจ็บสาหัสนะครับกระโหลกร้าวมีเลือดข้างในสมอง
ที่เหลือก็บาดเจ็บเล็กน้อยนะครับอาการปลอดภัยนะฮะ
คือ โรงเรียนนี้รถตู้คันนี้เขารับเด็กมาหลายโรงเรียน
ก็กำลังจะไปทยอยส่งตามโรงเรียนต่างๆนะครับ ต้องขอแสดงความเสียใจ
กับครอบครัวน้องที่เสียชีวิตแล้วก็ขอให้น้องที่บาดเจ็บทุกคน
ปลอดภัยกลับมาเรียนได้นะครับ นายพิชิตนะครับชูเพลงคนขับรถตู้เนี่ย
บาดเจ็บมีอาการปวดศีรษะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเล่าแบบนี้บอกว่า
รับนักเรียนหกคนมาจากอำเภอเหล่าขวัญจะไปส่งตามโรงเรียนอย่างที่ผมเล่าไปนะครับ
ที่อำเภออูทอง พอมาถึงบริเวณแยกไฟแดงนะครับแยกไฟจราจรเนี่ย
เห็นสัญญาณมันกระพริบกระพริบนึกว่าเสีย ก็เลยคิดว่าตัวเองเนี่ยขับมาทางเอก
นี่เป็นข้อคิดข้อหนึ่งนะฮะแม้ว่าคุณจะขับมาจากทางเอก
แต่ผ่านทางร่วมทางแยกชะลอหรือหยุดดูก่อนดีกว่า

ใช่แต่เขาไม่นึกว่าจะมีรถพ่วงขับมาทางซ้ายตามถนนคันคลอง
ที่มาพุ่งชนรถตู้นี่แหละครับ
ค่ะคือทางเอกทางโทไม่ต้องสนใจถึงแยกชะลอดีที่สุดนะคะ
ทีนี้อีกหนึ่งคนที่เราได้มีโอกาสไปพูดคุยด้วยนายวีรชัยนุชนุ่ม
อายุสามสิบปีเป็นคนขับรถพ่วงค่ะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยบรรทุกข้าวโพดจากจังหวัดนครสวรรค์
จะลงไปที่โกดังอำเภออูทองที่สุพรรณ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีฝนตกเล็กน้อยนะฮะ
แล้วไม่เห็นรถตู้พอเห็นสัญญาณไฟแดงกระพริบ
ก็เลยพุ่งออกไปชนกันอย่างที่เห็นนั่นแหละค่ะ
หลังจากนั้นภรรยาของตนเองเนี่ย
ก็ที่นั่งมาด้วยรีบลงมาช่วยคนเจ็บ
ภรรยาของเขาเนี่ยภรรยาของคุณวีรชัยเนี่ย
เป็นคนไปอุ้มร่างของน้องปลื้มนะคะ
ขณะนั้นน้องยังมีสติเรียกชื่อก็ยังขาน

ภรรยาของคนขับรถบรรทุกพ่วง

แล้วก็บอกว่าไม่ได้ตั้งใจค่ะ อืมครับขอโทษเลยครับว่าอุบัติเหตุจริงๆ
ขอโทษเลยครับเพราะอุบัติเหตุจริงผมไม่ได้ตั้งใจครับเรื่องนี้ ขอโทษด้วย
ขอโทษค่ะ ขอโทษจริงๆ หนูเห็นทุกอย่างอะ หนูเข้าไปอุ้มเด็กด้วย ค่ะ คิดว่าจะเป็น เด็กหลายคนไง
ขอโทษหนูก็มากับแฟนหนู

ขอโทษขออโหสิกรรมทุกอย่างครับ
ก็คงจะช็อกมากอย่างที่บอกว่าเห็นทุกอย่างนะ

ไปอุ้มเด็กคนที่เจ็บด้วยนะ
คงเป็นภาพติดตามไปตลอดนะคะ
ทีนี้เรามีโอกาสไปพูดคุยกับแม่ของน้องปลื้มนะคะ

คงมองไม่เห็นซึ่งกันและกันจริงนะคะ

แม่บอกว่าโอ้โหฟังประโยคนี้แล้วจุกอกเหมือนกัน
แม่บอกว่าวันคล้ายวันเกิดของน้องเนี่ย

ทุกปีหลังจากที่น้องเลิกเรียน
ก็จะเตรียมจัดงานวันเกิดให้น้อง

ยกเว้นเค้กเค้กเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมาส่งตอนเย็นนะคะ
กลายเป็นว่าต้องมาจัดงานศพลูกชายของคุณแม่แทนนะคะ

เนี่ยคุณผู้ชมแม่แล้วก็ญาตินะคะ
พอเค้กมาถึงก็จุดเค้กวันเกิด
แล้วเป่าเค้กวันเกิดต่อหน้า
ศพน้องปลื้มด้วยความโศกเศร้า
ที่ผมจุกอยู่ในอก
คือร้องเพลงไปแต่ร้องไห้ไปด้วย อืม
ที่น่าจะเป็นเสียงเพลงที่เศร้าที่สุด

ค่ะแม่ของน้องปลื้มบอกว่าปกติแล้ว
คนขับรถตู้เนี่ยไม่ใช่คนขับรถเร็วนะคะ
ที่ผ่านมาขับรถดีแล้วก็ช่วยดูแลเด็กเป็นอย่างดี
เชื่อว่ามันเป็นอุบัติเหตุแหละไม่อยากเอาเรื่องกับใครนะคะ

ได้มีการตั้งข้อกล่าวหาคือขับรถโดยประมาท

แต่ก็ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับใคร

คนขับรถตู้ที่ยังคงบาดเจ็บ
แล้วก็คนขับรถบรรทุกรวมถึงพยานแวดล้อมต่างด้วยค่ะ